คุณผู้ชมครับไปดูความทุกข์ใจของชาวบ้านที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์กันหน่อย
เขาบอกว่าไปเจอเศษเท่าอัฐิหรือว่ากระดูกคนตายเนี่ย
ถูกทิ้งเอาไว้รอบวัดแล้วก็ที่บริเวณทุ่งนาเต็มไปหมดเลย
ไม่สบายใจหวั่นใจว่าวิญญาณของคนตายนั้นจะไม่สู่สุขตินั่นเองนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่บ้านหนองแช่ไม้ตำบลสะดาวอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ซึ่งชาวบ้านกับพระสงฆ์เนี่ยฮะก็เดินพานักข่าวไปดูนะฮะ
ในวัดราชประดิษฐ์ก็ยอมรับว่าไม่สบายใจเลยกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น
เห็นไหมนะฮะนี่เศษขาวเนี่ยมันคือเศษเท่าอัฐิกระดูกคนตาย
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบแล้วก็หาแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้หน่อย
ส่วนใหญ่เขามองว่าเศษอัฐิต่างหรือว่าชิ้นส่วนกระดูกของคนตาย
ควรจะนำไปฝังหรือว่าลอยอังคารตามประเพณีมากกว่าไม่ควรนำไปทิ้งไว้แบบนี้
ด้านในพงศ์รอดกระโทกอายุห้าสิบสามปีนะฮะซึ่งเป็นชาวบ้านซึ่งอยู่ใกล้กับวัดแห่งนี้
ก็บอกว่าปกติแล้วเนี่ยนะจะมีชาวบ้านจากสี่หมู่บ้านเนี่ย
จะไปทำพิธีชาปนกิจเผาศพญาติพี่น้องที่วัดแห่งนี้
นะซึ่งปัญหาเรื่องของการไปเจอเศษเท่าอัฐิกระดูกคนตาย
รวมทั้งอุปกรณ์ต่างที่ใช้ในงานศพเนี่ยทิ้งเกลื่อนรอบวัดเนี่ย
แล้วก็ทุ่งนาเนี่ยเป็นมานานกว่าหนึ่งปีแล้วไม่ใช่ของใครหรอก
ชาวบ้านเองแหละฮะทำเอาไว้แล้วก็ทิ้งเอาไว้ไม่ยอมเก็บไปให้มันถูกต้องนะฮะ
ก็เลยอยากจะให้สับปะเรอกับคณะกรรมการวัดเร่งหาแนวทางแก้ไขปัญหาให้มันจริงจังหน่อย
เพราะส่วนตัวชาวบ้านบางส่วนเขาเชื่อว่าถ้าทิ้งแบบนี้แล้วเนี่ย
วิญญาณของคนตายบรรพบรุษเองเนี่ยอาจจะไม่ไปสู่สุขติ
อาจจะมีความทุกข์อะไรต่างนานาหลังพบภูมิที่เสียชีวิตไปนะฮะ
ขณะที่พระนนท์ประสันโนเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดก็บอกว่า
กำชับสับปะเหลอไปแล้วว่าให้จัดการเรื่องนี้ นะฮะ
โดยเฉพาะกระดูกชิ้นส่วนคนตายที่เผาไม่หมดเนี่ย
รวมไปทั้งเศษเท่าฐานควรแนะนำให้ญาติเอากลับไปฝังให้มันเรียบร้อยซะ
เพราะถ้าเกิดไปเททิ้งแบบนี้มันก็อุจจาตานะ
รอบเมนรอบวัดแถวทุ่งนาอาจจะมีหมามีแมวมาฆ่าไปอีกอะ
นะก็เลยจะฝากให้ทางด้านของญาติพี่น้องเอ่ยกรรมการวัดเอ่ยสับปะเลอเอ่ย
แล้วก็พระสงฆ์ในวัดช่วยกันแก้ไขปัญหาร่วมกัน
เพื่อความสบายใจและความสะอาดของชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่รอบวัดด้วยนะครับ